เอาใจพ่อแม่มือใหม่กันหน่อยนะคะ
บางคนไม่ค่อยคุ้นเคยกับการอุ้มเด็กตัวเล็ก
เขาจะตัวอ่อนใช่ไหมคุณ
ไม่ค่อยกล้าจับเพราะยังอ่อนอยู่ต้องอุ้มด้วยความระมัดระวังธนุถนอมนะคะ
ถ้าหากว่าเรายังเป็นมือใหม่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ
ต้องเตรียมตัวให้ดีไม่ฉะนั้นอาจจะเป็นแบบนี้

นี่ไงหัวร้อนเลย
ตาโตถมึงทึงใส่พ่อเลยทีเดียว
ดูมันเป็นแม่ดูสิฮะ
ห่วงก็ห่วงลูกโกรธ

ติดป้ายไว้ไหมไว้ข้างหลังขออภัยมือใหม่
มือใหม่เพิ่งหัดเลี้ยง
เหมือนเหมือนรถอะนะติดป้ายสติ๊กเกอร์ไว้ที่ข้างหลัง

ใช่ แต่นี่มือใหม่หัดอุ้มลูก
ดิฉันว่าต่อไปคุณพ่อคงไม่ได้อุ้มลูกแล้วแหละ
ไม่ใช่เพราะลูกเป็นอะไรนะแม่นี่แหละค่ะ
ไม่ให้อุ้มแล้วสั่งแบนเลยค่ะ

มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุพลาดพลั้ง

ไม่ได้สิคุณเด็กตัวเล็กเราก็ต้องธนุถนอม
แต่ก็ฝึกหัดกันได้

อุ้มกันได้เรื่อยสักหน่อยก็จะชิน

ก็ให้คุณสามีอุ้มภรรยาไปก่อน